ที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ยมีแม่

หลอกพาไปให้รุ่นพี่
ข่มขืนในห้องน้ำโรงเรียนค่ะ

ขู่ด้วยว่าจะแฉจะฆ่าให้ตาย
ถ้าเกิดว่ามีการเอาเรื่องนี้เนี่ย

สุดท้ายความแตกไปถึงแม่

ไปแจ้งความที่สพเมืองพัทธลุง

ถูกเพื่อนสามคนนะคะหลอกไปห้องน้ำโรงเรียน

พอก่อเหตุแล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าเอาเรื่องไปบอก
ใครจะแฉให้อับอายและฆ่าให้ตาย
ลูกสาวเนี่ยเก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียว

เก็บตัวแล้วคิดฆ่าตัวตายด้วย

เพื่อนกับลูกสาวทะเลาะกัน

เพื่อนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่น

สุดท้ายก็มาเล่าให้แม่ฟังนะคะ
เธอก็เลยมา ร้องขอความเป็นธรรม

ติดร่างติดได้ก็ว่าไปทึกตรงนี้น้องรู้ไหม

สำหรับคนเป็นแม่ ลึกๆของแม่แล้ว
ไม่อยากเอาเรื่องถึงที่สุด ตำปลือ
ได้ให้เด็กกลุ่มนี้ได้ออกไปจากโรงเรียน
หรือว่าให้ได้ไปถึงไหนก็ได้ให้ติดร่างติด

ขณะแจ้งความนะคะทางโรง
เรียนมีโทรศัพท์มาขอเคลียร์นะคะแต่
ว่าแม่เด็กบอกว่าไม่ยินยอมแล้วก็บอกว่าเพื่อน

ข่มขืนรุ่นน้องคนนึงจนตั้งคัน
แล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายไปห้าหมื่นบาท
เพื่อจบเรื่องซึ่งเธอจะไม่ยอมความนะคะ
วันนี้ตำรวจก็เรียกแม่และผู้เสียหายมา

พร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมร่วมสอบด้วย
ซึ่งแม่เด็กบอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากแจ้งความ
ครูก็ให้นักการเมืองท้องถิ่นโทรมาเคลียร์
เพื่อขอชดใช้ค่าเสียหาย สองแสนบาท

เพราะว่าลูกถูกสร้างตราบาปไปแล้วตลอดชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง
ได้เข้าพูดคุยกับเด็กและครอบครัวนะคะ
และมีการเยียวยาสภาพจิตใจเด็ก

สัปดาห์หน้าก็จะพาไปพบแพทย์
เพื่อฟื้นฟูและช่วยเหลือในด้านต่างต่อไปค่ะ